พจน์อานนท์เธอจ้างพระมหาเทวีเจ้ามาเล่นหนังเธอเท่าไหร่

วัน ให้ให้เยอะแหละ
เออสวยเออสวยมาก สวย เปิดไฟบนรถ

พี่โพสต์ถ่ายกี่วันหนังอะ
ของเทพีเจ้าเนี่ยถ้าเขาให้คิวเยอะก็เล่นเยอะ ค่ะ
แล้วเธอให้เงินเขาพอแต่ผ่าตัดแม่เขาหรือเปล่า
มดดำฉันไม่ใช่คนเคี่ยวแบบเธอนะเธอให้เธอเยอะนะเธอมาพูดอย่างนี้ได้ยังไง
ก็ถามว่าเธอจะให้เงินเขาเท่าไหร่อยากรู้คนอยากเขาพอผ่าตัดแม่เขาไหมฉันเป็นห่วง
เขาจะเอาเท่าไหร่เขาจะเอามันก็ให้ตามที่แบบว่าให้ตามที่เห็นสมควรเธอ
แล้วพี่มดใช้คิวเขากี่วันนะครับ สิบวัน
คือให้คิวเขาว่าขอคิวเข้ามาช่วงแรกๆอะตอนนี้กำลังก็ขอมาได้มาประมาณ สามสี่ วันไง
เพราะว่ามันต้องเอาคิวดาราใหญ่ตัวอื่นด้วยดาราพวก แบบว่าพวก ตัวเมนหอแต๋วแตกเขาว่าก็ต้องรอคิวพวกนั้นด้วยอ่า อ่าฮะ
คุณแม่แล้วชุดเขาจะใส่เป็นแนวไหนคุณแม่ แหกโควิดเนี่ย
เขาก็เลยแอบ มาอยู่ที่หอพักเจ๊ แต๋ว อ๋อโอ้
นี่แม่กระเทยรอดูกับสุดฤทธิ์ คุณคุณแม่ถ่ายเสร็จวันไหนนะ อ่าฮะ

ตอนนี้กระเทยรอดูเนี่ยหอแต๋วแต่งแหกโควิดกันมากคุณแม่
คุณแม่ถ่ายได้สักสิบวันวันที่สิบเอ็ดคุณแม่ on air เลย
คาดการณ์ ว่าจะออนเมื่อไหร่คะ คาดการณ์ประมาณ
อ๋อน่าว่าน่าจะไม่พฤษภาก็มิถุนาแหละ โอ้เร็ว มาก เร็วมาก โอ้ เร็ว เร็ว เร็วเร็วอ่าฮะ นางทำ แล้ว หน่อย มีบทไหมแม่มีบทหรือยัง บทไม่มีสิ เฮ้ยหนังฉันทำหนังฉันทำเร็วและสนุกนะมดดำ มดดำก็เคยเล่นหนังฉันนะ อ๋อ เออ พี่พศเธออย่าไปพูดอย่างนั้นนะมันเป็นตาบาปของพวกฉันนะการไปเล่นหนังเออ

ในชีวิตเธอแต่เธอให้เงินเขาหลายๆคนบอกว่าอาจจะมีคนบอกว่าอู้พจน์อานนท์จะไปแกล้ง
หรือเปล่าพจน์อานนท์จะไปจ่ายเงินเขาถูกๆหรือเปล่าก อะพจน์อานนท์บอกไปเลยว่ายังไง ดราคากดราคาหรือเปล่าพี่พจน์ อืม ไม่ฉันให้คนเล่นหนังคิว
นึงก็สองหมื่นสองหมื่นห้าอย่างเงี้ยมดดำมันมันก็ราคามาตรฐานนะเขาแล้วเขาก็เป็นคนที่แบบว่าเป็นคนที่ยังใหม่อยู่นะเธอพวกอืม

โอเคสรุปแล้วทุกคนก็เป็นห่วงพระมหาเทวีเพราะฉะนั้นคุณบอกกับทุกคนเลยว่าไม่ได้ไม่ต้องเป็นห่วง อะพดพดแก้วไปแล้วเหรอ โอ เค โอเค พด ค้าง เลย เออนะ ไปแล้ว เรียบร้อย นะครับ อะ